หลังโพรงจมูกมีสี ของเนื้อเยื่อที่ผิดปกตินะครับ

แต่ว่าลักษณะเนื้อเยื่อทั้งหมดบริเวณหลัง
สะดวกนั้นดูผิดปกติ

มีลักษณะที่เข้าได้กับวัณโรค

เป็นเรื่องของวัณโรคที่บริเวณด้านหลังของโพรงจมูก
วรรณโรคไม่ได้น้อยลงเลยในประเทศไทย
คุณน้ำตาลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกรณีที่ไม่ปกติจริงๆ
ในกรณีที่ เจอน้อยมากๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องคุยเรื่องนี้กันนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่มีข่าวน้องน้ำตาลทุกคนก็ตามข่าวกันนะคะว่าเอ๊ะตกลงเป็นอะไร
คืออยากจะทราบตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุกับน้องน้ำตาลนะคะว่าตกลงแล้วเป็นอะไร
เพราะดูจากอาการเราอาจจะมองไม่ออกนะคะคนที่ไม่ได้เรียนมาอาจจะมองไม่ออกว่า
มันหนักหนาได้ถึงชีวิตน้องเลยหรือนะคะมันเข้าขั้นวิกฤตได้เลยหรือ
อาการต่างที่ที่มีรายงานข่าวมาตลอดนะคะจนกระทั่งน้องจากไปเนี่ยนะคะก็ยิ่งเป็นคำถามเลยว่า
มันเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นเพราะอะไรอะไรคือสาเหตุของการจากไปของน้ำตาล
จนกระทั่งมีการแถลงข่าววันนี้ที่คุณผู้ชมได้ชมภาพข่าวไปนะคะเดี๋ยวให้ฟังซ้ำด้วยนะคะ
และจะย้อนกลับไปฟังก่อนหน้านี้ด้วยว่าอาการต่างที่มีความเพิ่มเติมขึ้น
แต่ละรอบแต่ละรอบในอาการของน้ำตาลเนี่ยเป็นแบบไหนวันนี้ทางรายการต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขออนุญาตที่จะนำมาเป็นวิทยาทานนะคะ
ในการพูดถึงข่าวของน้องเป็นต้นทางแล้วก็มาอธิบายกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง
ก็ต้องขอบคุณครอบครัวล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นวิทยาทาน
เพราะว่าคุณหมอเองก็เอ่ยเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าได้ตรวจชิ้นเนื้อเลยสามารถบอกได้ว่าสิ่งที่เราสงสัยกันคืออะไร
เท่ากับคุณน้ำตาลก็ได้ทิ้งประโยชน์บางอย่างไว้ให้กับสังคมด้วยนะคะ
คืออาจารย์เป็นกรรมการแพทยศภาและอาจารย์ก็ยังเป็นอดีตนายกสมาคมโรคติดเชื้อ
แห่งประเทศไทยด้วยนะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณ
นายแพทย์อมรลีลารัศมีสวัสดีค่ะอาจารย์

อาจารย์ในกรณีของน้องเนี่ยค่ะของน้ำตาลเนี่ย
เอาตั้งแต่ตอนแรกเลยคือคุณหมอเนี่ยแบบตรงเลยล่ะ
สายนี้แน่นะคะตอนที่ฟังข่าวน้องน้ำตาลแรก
อาการต่างที่ออกมาในวันแรกที่เป็นข่าว
ก็บอกไม่ได้ว่าจะมาถึงจุดที่บอกว่าเป็นวรรณโรค
ในสาขานี้ของวรรณโรคใช่ไหมคะ

ผมว่าตอนแรกที่มีคนมาถามผมด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะ

ว่ามันพัฒนาเป็นอย่างนี้นะว่ามีเลือดออกนี่ใช่แน่
สาเหตุเรายังไม่ทราบ อืม
ว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นก้อน เนื้องอกพวกพง
เส้นเลือดเยอะหรือเปล่าเพราะเลือดออกเยอะ

เลือดต้องบังเอิญโชคไม่ดี

ที่พวกเราทุกทราบดีแล้วว่าเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเนี่ย
ลงไปในหลอดลมเนี่ยหลอดลมมันจะตีบ
เหมือนเราถูกบีบคอนะหายใจไม่ได้เลย

แล้วพูดไม่ได้ด้วยเมื่อไหร่ที่คือหายใจก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นแต่ผมก็เช็คดูนะผมอ่านดูข่าวหนังสือพิมพ์นิดนึง
ที่มีคุณแม่พูดอยู่นิดหนึ่งบอกว่าน้องน้ำตาลพูดประโยคสุดท้าย
น้ำตาพูดบอกว่ามีเลือดออกทางปากและจมูก

ก็ใช่เพราะว่าตอนนั้นหลังจากพูดเสร็จปุ๊บนะฮะ
แล้วเลือดมันคงเข้าไปในหลอดลมเขาก็จะพูดอะไรไม่ได้
แต่เขาจะรู้สึกเลยว่าหายใจไม่ออกพูดไม่ได้
แล้วก็เอ๊ะมันจะยังไงนะเนี่ย
คล้ายๆว่าจะยอมจะให้มีลมหายใจเข้าไปได้ไหม

เนื่องจากว่าอาจจะมีเลือดเข้าไปในหลอดลมเยอะ

เพราะว่าคือทางเดินหายใจ
ใช่หลังจากที่จะเป็นที่เสียงเนี่ยมันตีบมันหดเกร็งเลยฮะ

อันนี้ทำให้แน่นอนหายใจไม่ได้พูดก็ไม่ได้ด้วย

แรกที่เริ่มตัวสำลักครั้งแรกเลยฮะ
ทีนี้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอไปไล่เรียงมาว่า
มันมันร้อยต่อกันโดยตัวเองหรือเปล่าที่น้องเป็นนะคะ
ว่าตั้งแต่มีเลือดออกนะคะ

แล้วทำไมมีอาการอื่นตามมานะคะ

อาจารย์อันนี้คือเวลาเราเรียกสิ่งที่น้องเป็น
ที่คณะแพทย์แถลงวันนี้เนี่ยคือคือวรรณโรค

และที่บอกว่าวรรณโรคหลังโพรงจมูก
คือมันก็อยู่ในร่มของโรควรรณโรค

ทีนี้เห็นมีอธิบายบอกวรรณโรคนอกปอด
คือวรรณโรคเขาแบ่งเป็นแบบไหนใหญ่คะอาจารย์

เวลาที่เราดูว่าไปไปก่อโรคที่ไหน

เนี่ยเราพบว่าประมาณเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยของคนไข้เนี่ย

ถ้าใครนี่นะไอติดต่อกันเกินสามสัปดาห์

เช่นไข้ต่ำอ่อนเพลียกินไม่ได้

ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรมากวัณโรคเบอร์หนึ่งเลย

มันจะมีแล้วก็มีอาการแทงที่ปอดเนี่ยเยอะเยอะฮะ
ที่เหลือเนี่ยที่แล้วก็บอกว่าอยู่นอกปอดแล้ว

นอกปอนี่ไปที่ไหนได้บ้างโอ้โหไปได้เถอะ

ต่อมน้ำเหลืองบ้างในท้องบ้างมดลูกบ้างนะฮะ
ตามข้อต่างๆทุกที่ในสมองมีได้หมดเลยนะครับ
วัณโรคมันกระจายได้หมดเนื่องจากว่าเวลาที่รับเชื้อเข้าไป

แล้วก็จะเข้าไปในร่างกายแล้วก็มันจะมีไอ้เม็ดเลือดขาวนี่แหละ
เป็นตัวมันมันจะถูกกินเข้าไปในเม็ดเลือดขาว
แต่เม็ดเลือดขาวเนี่ยทำลายไม่ได้มันก็จะฝังตัวแอบซ่อนอยู่ข้างใน
แล้วก็แบ่งตัวแล้วก็อเมริกาที่เขาเที่ยวพาไปตามที่ต่างหมด

แต่เราบอกว่าส่วนมากในปอด
เราจะใช้คำว่าในปอดเพราะมันเจอส่วนมากเป็นอาการที่น่า

เวลาเอางี้ค่ะอาจารย์ ดิฉันน่าจะเป็นคนไม่ไม่แน่ใจส่วนใหญ่ส่วนน้อย ฮะ
แต่ว่ามีภาพจำของคำว่าวรรณโรคคือต้องเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ไอและปอด
แล้วก็ไอเป็นเลือดด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะประมาณนี้

ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกส่วนใหญ่แล้วเนื่องจากวรรณโรคไปเกิดที่ปอด
ถูกต้อง ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบนี้แหละวัณโรคคืออย่างนี้แต่แท้จริงแล้ว
คำว่าอยู่ตรงไหนเป็นตรงไหนก็ได้แปลว่าอะไรคะอาจารย์
นึกไม่ออกถ้ามันถ้ามันไม่ได้มีอาการไอไอแล้วเลือดออกอย่างนี้
อ้าวแล้วมันไปอยู่ตรงอื่นแล้วมันจะมีอาการแบบแบบเดียวกับที่เป็นที่ปอดเหรอคะ
อาการเนี่ยคืออย่างนี้ที่ปอดก็จะมีอาการที่เราว่าคือปอดนี่ก็ไอใช่ไหม
มีเลือดออกแล้วก็มีอาการทั่วไปคือไข้เบื่ออาหารอ่อนเพลีย
ไข้ตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คืออาการทั่วๆไป
นี่ถ้ามาเกิดไปเป็นที่อื่น มีอาการที่อื่นเกิดขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องพอสมควร
อาการทั่วๆไปก็จะคล้ายๆอย่างนี้ แต่ก็จะมีอาการเฉพาะที่เฉพาะที่เกิดขึ้น
เช่นถ้าเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองที่คออาจจะมีก้อนเม็ดเม็ดเม็ดเกิดขึ้นที่ตรงคอ

ก้อนนูนขึ้นมาคำได้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยแข็งมากไม่เจ็บ
แล้วก็บวกอาการอื่นเช่นไข้ต่ำเบื่ออาหารน้ำหนักลดมั่ง
เป็นมาประมาณสัก สองสาม สัปดาห์นี้เป็นต้น

แต่อาการที่เฉพาะที่เนี่ยแล้วแต่ว่าไปเกิดที่ไหน
แต่ว่าในปอดเนี่ยมันจะชัดเลยว่าอาจจะไม่มีอาการอะไรเลย
แต่มีจุดน้อยๆพอเริ่มมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเริ่มแ
เรื่องทะลุเข้าหลอดลมหลอดลมก็จะเริ่มไอมีเสลดมีเสมหะ
นี่ถ้าใหญ่ขึ้นอีกเป็นหนองเป็นมีมีมีเลือดออกมาเพราะว่าเวลาที่อักเสบเนี่ย
เส้นเลือดมันก็จะขยายตัวมีอะไรมากขึ้น
ถ้ามันแตกปุ๊บก็จะไอมีเลือดด้วยแล้วเอ็กซเรย์ปอดจะมีโพรง
เป็นอวัยวะภายนอกได้ไหมคะอาจารย์

ต้องอยู่ภาย ภายใน ต้องอยู่ตัวคนไข้จะ ก็ได้
ผิวหนังก็ได้ที่ตาก็ได้หลังโพงจมูกก็ได้
สมองก็ได้ที่ไตก็ได้มดลูกก็ได้
แล้วแบบมาภายนอกร่างกายไปอวัยวะภายนอกร่างกายเนี่ยมีไหมคะอาจารย์
คือถ้าถ้ามีตรงตรงผิวหนังนี่ก็อาจจะเป็นได้อยู่เหมือนกันนะ
ผิวหนังก็เป็นได้แต่ว่าผิวหนังที่บางทีมันโดนสัมผัสโดยตรงก็ได้
แต่ถ้าเป็นถ้ามาที่ผิวหนังคือต้องมาที่ใต้ผิวหนัง
คือมันต้องกระจายมาตามเม็ดเลือดขาวมาตามกระแสเลือดอีกทีนึง
เดี๋ยวฉันสรุปถูกไหมคะอาจารย์คือว่า นอกปอดเนี่ยอาจจะออกมานอกร่างกายได้
แต่การออกมานอกร่างกายมันคืออาการที่เกิดจากภายในของวรรณโรคนั่นแหละ

ไม่ใช่อยู่ดีมาเป็นปื๊ดที่แบบหลังมือ

มันมาจากจุดใดจุดหนึ่งภายในร่างกายแต่ว่าไม่ต้องในปอดก็ได้
ทีนี้ของน้องน้ำตาลมาอยู่แขนงนี้มาอยู่แขนงคือนอกปอด

แล้วทีนี้โรคนี้ค่ะโรควรรณโรคหลังโพรงจมูก
พูดกันทั้งวันเลยว่าเจอน้อยมาก
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยในโลกก็เจอน้อยมาก
ในโลกที่เพราะเราไปค้นดูรายงานผู้ป่วยที่มีรายงาน
ในเรื่องของวรรณโรคในโพงจมูกนี่นะ
ยิ่งข้างหลังอะไรนี่นะโอ้เจอน้อยมากฮะ
นับกันเป็นหลายๆเป็นสิบกว่าลายอย่างเงี้ยมี

ที่ยิ่งใหญ่ขนาดประเทศไทยหรือประเทศอื่นที่เพื่อนบ้าน

ตำแหน่งตรงโพงจมูกนี่ก็เจอน้อยมาก
เพราะฉะนั้นถึงว่าถ้าไม่เห็นเลยนะฮะ
ไปอยู่ข้างในด้วยเนี่ยยิ่งไม่มีทางทราบเลยว่า

ของน้ำตาลเนี่ยเป็นวรรณโรคชนิดที่เจอน้อยมาก
และ ตำแหน่งที่เจอตำแหน่งนั้นเจอน้อยมาก

แล้วอาการอาการที่แสดงออกมาตามข่าว
ที่บอกว่าน้องเป็นวันแรกเป็นแบบนี้ถัดมาเป็นแบบนี้
อย่างนี้ค่ะคือถ้าจะฟังแค่อาการเนี่ยพอจะเดาได้ไหมคะ
ว่าเกิดที่หลังโพรงจมูกค่ะอาจารย์

จากในจมูกหรือทางปากนี่ก็ดูก่อนนะครับ
เสร็จแล้วก็จะเกิดจากอะไรเราจะไม่ทราบ อืม
เพราะว่าการที่มีเลือดออกทางโพรงจากจมูก

มีอะไรบางอย่างเส้นเลือดผิดปกติอะไรบางอย่างก็ได้

ด้วยอาการที่น้องเป็น อ๋อค่ะ ใช่
เราไม่ทราบหรอกบังเอิญไอ้ที่ที่ที่บังเอิญเป็นวัณโรค
แต่เพราะเวิร์นเขาส่องเข้าไปแล้วเขาเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ

ซึ่งส่วนมากนี่นะฮะแถวนี้ การที่จะไปวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคได้
ก็ส่วนมากต้องไปส่องกล้องไปตัดชิ้นเนื้อมาดูนะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยดูเฉยๆจะงงมากว่ามันคือ

ไม่เหมือนกับเอ็กซเรย์ปอดที่เราดูปุ๊บเดี๋ยวโอ้เอ็กซเรย์ปอดแบบนี้
น่าจะเป็นวรรณโรคมากเพราะรอยโรคเป็นลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าที่หลังโพงเนี่ยมันจะเจอน้อยมาก
เราก็ต้องไปตัดชิ้นเนื้อมาแล้วก็ส่งไปเพาะเชื้อ
ส่งไปตรวจดูว่ามีเชื้อวรรณโรคหรือไม่
ถ้ามีหรือไม่ตรวจโดยวิธีการอื่นที่ไปดูรหัสพันธุกรรมของเชื้อ
ถ้าตรวจเจออันนี้บอกโอ้นี่เป็นวรรณโรค
ซึ่งเป็นโรคที่ตำแหน่งนี้หายาก

แต่ว่าตำแหน่งนี้จะหายาก
อาจารย์เวลาเราพูดถึงหลังหลังโพรงจมูกมันอยู่ประมาณ
ต้องลึกเข้าไปข้างหลังต้องดูรูจมูกต้องมองเข้าไปข้างหลังนี่เลย
อย่างนี้ค่ะอาจารย์สมมุติถ้าเราเข้าทางรูจมูกปกตินะคะ
ปื๊ดเราเข้าไปแล้วหลัง

ด้านข้างชี้ภาพตัดคือมันจะอยู่ประมาณนี้
แล้วก็แทงขึ้นไปถึงประมาณดั้งเราอย่างนี้ป่ะคะอาจารย์

ลงมาหน่อยประมาณนี้อันนี้คือหลังโพงจมูก

ใช่ไหมคะคือต้องมองแบบภาพตัดเข้าไปเนอ

เพราะฉะนั้นเวลาส่องกล้องก็คือส่องเข้าไปทางรูจมูกเหรอคะ
เราก็ดูไปเรื่อยเราก็ดูไปเรื่อยว่าเออมันอยู่ไหนก็จะเห็นฮะ

ทำไมเหมือนมีเลือดกำเดาทั้งจมูก
และทางปากมาได้เพราะว่าเบอร์ตำแหน่งนี้ที่ออก
ถ้าเราดูถ้าเราไปตัดกายวิภาคดูตรงข้างหลังนี่นะจะเห็นว่า
พอข้างหลังเนี่ยไอ้ทางลมหายใจลงไปนี่นะฮะ
กับช่องปากมันจะต่อกันเลย
มันจะต่อกันเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อต่อกันเลยปุ๊บ

มันจะออกมาข้างหน้าก็ได้ออกมาทางรูจมูกก็ได้

ก็ถ้า บ้วนออกมาเนี่ยก็จะออกมาทางปากเนี่ยได้
เพราะฉะนั้นถ้าจากการแถลงข่าววันนี้ค่ะอาจารย์
คือ เลือดของน้องที่มาไม่ว่าจะออกทางจมูกหรือปาก
มาจากหลังโพรงจมูก จุดที่เลือดออกคือตรงนั้น ใช่ ตรงนั้น
แต่ทีนี้อาการอื่นยังมีตามมานะคะคุณผู้ชม
อาจารย์ขอนิดนึงลืมถามตั้งแต่ต้น
ตกลงวรรณโรคนี่เขาคือใครเขาเป็นเชื้ออะไรเขาโรคอะไร

คือคือวัณโรคที่เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
เจอมาตั้งนานมากแล้วครับตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วเขาเจอ
แล้วก็อันนี้สามารถที่จะตรวจได้โดย

มันจะมีคล้ายมีลักษณะของพวก
มันเคลือบอยู่เพราะฉะนั้นก็จะสีเขาเรียกว่าสีทนกรด ถ้าย้อมดูเนี่ยถ้าจะมีเชื้อมาก
พอสมควรเราก็จะเห็นตัวเชื้อโรคเนี่ยอยู่ในเนื้อรอยโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในปอดในต่างๆ หรือว่าในเสมหะที่ออกมาเนี่ยไอออกมาเยอะๆนี่นะเราก็ไปย้อมสีนี้ดูก็เย็กดูซิว่าใช่ไหม
ถ้ามีลักษณะแบบนั้นเราก็บอกได้ว่า
อันนี้คือแบคทีเรียที่เกิดจากเวลาย้อมสีสีสังกดปุ๊บ

ชื่อมันทางการก็คือไมโครแบคทีเรีย

ซึ่งการเจริญเติบโตของมันเนี่ยไม่เร็วนะฮะ

มันจะโตช้าเนี่ยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางที
อาการมันก็ค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้รุดไม่ได้รุด
ปุบปับปุบปับสามสี่วันช็อกเช็คเป็นไข้ขึ้น

นะฮะ แล้วอยู่ดีมาไงคะ อ๋อ

คือไอ้ตัวนี้ที่เป็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจากคนสู่คนนะฮะเพราะว่าผ
ปกติตัวไอ้ตัวเนี้ยจากสัตว์นี่คงจะไม่ให้มีเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นคนที่ต้องมีคนเคยเป็น
แล้วก็เราก็ต้องไปรับเชื้อนี้มา
นี่การรับเชื้อเนี่ยโดยทั่วไปนี่เจอบ่อยที่สุดก็คือการทางลมหายใจ นะทางหายใจ

ถ้าหากว่าในคนที่เขาเป็นวรรณโรคแล้วนี่นะฮะ
แล้วมีรอยโรคอยู่ในปอดเขาก็จะไอ
ไอ้ตัวไอนี่ที่เอาเสลดออกมาเอาเสมหะออกมาเนี่ยนะ

คราวนี้ สำหรับการแพร่โดยเชื้อวัณโรคในปอดนี่นะ

มันต้องอยู่ห่างกันเท่าไหร่แล้วติดกันยังไง
โดยทั่วไปเนี่ยของวัณโรคเนี่ยเราจะบอกว่าติดกันโดย

ไข้หวัดใหญ่ที่มันเป็นฝูงนิดเดียวมันกระเด็นไปหมดได้ไกล

ติดยากกว่า ไข้หวัดใหญ่ติดปั๊บมันจะไปเชื้อไม่มากแล้วมันลอย ติดยากกว่า
แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนื่องจากเวลาเป็นเวลาไอพุทธออกมา
มันก็จะมีทั้งเชื้อแล้วก็มีมูกนิดหน่อยมันก็จะกระเด็นไป
โดยเขามีคนศึกษานะว่าคนที่นอนคนไข้ที่แพร่เชื้อได้เนี่ย
แล้วเขาเอาสัตว์ทดลองมาวางวางวางห่างตัว
ทดลองที่เรียกว่าติดเชื้อวัณโรคง่ายๆเนี่ย
มาวางดูซิว่าห่างแค่ไหนถึงจะไม่เป็น

พอดีพอดีสุดพอดีครับพอดี
สูดเข้าไปปุ๊บรับเชื้อเข้าไปก็มีโอกาสแหละ
แต่ วรรณโรคเนี่ยเป็นโรคที่เราเข้าใจเอาเองก่อนหน้านี้
เราก็จะเอาเองก่อนอันนี้ว่าไม่มีแล้วมั้ง
ซึ่งวันนี้ในการแถลงข่าวคุณหมอก็บอกว่ายังอยู่นะครับ

ถูกต้องครับถูกต้องครับวัณโรคนี่เป็นมีมาตั้งโบราณนะ

คือไม่ใช่ว่าหายแล้วหมดแล้วสูญสิ้นไปแล้ว
เราพัฒนามาขนาดนี้ไม่มีแล้วไม่ใช่ยังอยู่
เพราะในประเทศแถวเนี่ยเขตร้อนแถวเราเนี่ย
เราไม่ได้มีโปรแกรมที่เรียกว่า กำจัดวัณโรคให้หมดสิ้นไป
ไม่มีถ้าอย่างพวกอเมริกาเนี่ยเขาต้องการกำจัดให้หมดสิ้นไป

เขาไม่ต้องการให้มีวรรณโรคเข้าไปในประเทศเขาเลย

เพราะว่าเข้าใจว่าเกือบทุกคน เคยมีโอกาสได้รับเชื้อ

จะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างผมไม่เป็นอะไร
คุณจำขันไม่เป็นอะไรเพราะว่าเรามีภูมิต้านทานดีมาก

เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอาการปรากฏเราถึงตายไปก็ไม่มีอาการ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนเพลียอ่อนแอ
จิตใจหดหู่ไม่สบายไม่ได้ออกกำลังกายเครียดอะไรพวกนี้นะฮะ

พอหย่อนปุ๊บไอ้เชื้อมันเริ่มขึ้นมา
มันก็จะมาอารวาสมาโผล่ที่ปอดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์ค่ะดิฉันสรุปถูกไหมคะว่า
คือจริงอันนี้ถ้าฟังอย่างนี้นะคะ
คือไม่ได้อันตรายไปมากกว่าไข้หวัดใหญ่ที่จริงๆแล้วไข้หวัดใหญ่ก็สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้เหมือนกันคือเหมือนกับไม่ได้อันตรายไปกว่านั้นแต่แต่แต่เรามีภาพจำว่าเขาร้ายแรงมากเมื่อเป็นแต่เท่าที่ฟังอาจารย์คือถ้าร่างกายแข็งแรง
มันก็จะป้องกันได้อีกตั้งหลายโรค รวมถึงวัณโรคด้วย ใช่ถูกต้อง รวมถึงวัณโรคด้วย

คือเปอร์เซ็นต์ของการที่จะเป็นวรรณโรคหลังโพรงจมูกเนี่ย
น้อยมากจริงในประเทศไทยเป็นหลักสิบเองนะคะ
มีการเก็บสถิติเนี่ยค่ะในข่าวก็เขียนเอาไว้นะคะคุณผู้ชมว่า
รายที่พบ วรรณโรค ถ้ามีหลาย
ที่มีรายงานก็พยายามจะดูมีที่มีรายงาน

เท่าที่เก็บสถิติได้ ยืนยันได้มีเท่านั้น
เจอตรงนี้น้อยเจอน้อยจริงนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ขอพักก่อน
ช่วงหน้ากลับมาขออนุญาตครอบครัวน้องน้ำตาลนะคะ
ขอใช้ภาพข่าวในวันที่มีการแถลงอาการน้องเป็นลำดับ
เพื่อให้อาจารย์อธิบายให้ฟังว่าลักษณะแบบนี้ตั้งข้อสังเกตอะไรได้
มันพัฒนาแบบไหนทำไมถึงไปออกอาการตรงนั้นตรงนี้
อย่างที่น้ำตาลเองเนี่ยต้องประสบในช่วงแรกนะคะสักครู่ค่ะ

แล้วพบว่าการทำงานของสมองสามารถประเมินได้อย่างเต็มที่
ขั้นตอนต่อไปแล้วคนไข้ผ่านพ้นระยะวิกฤตตรงนี้ไป
เช่นเลือดไม่ออกในช่วงวิกฤตตอนนี้เนี่ยนะ
เราคงต้องไปสู่ขั้นตอนที่จะไปดูต่อว่าเราจะสืบค้นอะไร
ที่จะไปดูว่าอะไรเป็นจุดที่เลือดออก
แล้วจุดตรงนั้นเราสามารถรักษา
คือการรักษาจุดเลือดออกเนี่ยมันทำได้ทั้งไม่ต้องผ่าตัดก็ได้
มีวิธีการใส่สายถ้าเรารู้อยู่ตรงไหน
เลื้อยเข้าไปอุดตันมันเหล่านี้เป็นต้น
แต่ตอนนี้สภาพแบบนี้ทำไม่ได้ ตอนนี้
ตอนนี้เอาไปทำตอนนี้ผมคิดว่าได้ไม่เท่าเสีย
พอชีพจรต่างๆหัวใจเพิ่งฟื้นกลับมาอะไรต่างๆเหล่านี้
ออกไปผมคิดว่าคนไข้ไม่อยู่ในสภาพ
ที่จะไปทำอะไร มากๆนานๆนอก ไอ ซี ยู นะครับ
ดีขึ้นตรงที่ว่าณวันนี้สัญญาณชีพคงที่แล้ว
วันนี้ในเวลานี้เนี่ยเราไม่เห็นเลือดออกมาในท่อทางเดินหายใจ
งั้นถ้าไม่มีเราก็ยังสามารถ
ถึงแม้ตอนนี้เลือดถูกฟอกโดยโดยเครื่องอยู่ข้างนอก
แต่การไม่มีเลือดออกมาแล้วเราก็หวังว่าปอดจะกลับมาทำงาน
ผมไม่อยากให้ คาดการณ์อะไรในเชิงบวกมากเกินไป

งั้นตอนนี้ผมคิดว่าวันต่อวันเราเฝ้าติดตามอยู่
เฝ้าระวังในสิ่งที่เราเฝ้าระวังอยู่
จริง ลักษณะแบบนี้ เป๊ะเลยเนี่ยไม่เคยเจอครับ
แต่ลักษณะเช่นอาการไอเป็นเลือดมากๆอันนี้เคยเจอ
อาเจียนเป็นเลือดมากๆเคยเจอครับ
แต่ว่าเอาแบบภาพรวมนี้เลยคือเลือดออกเข้าไปในหลอดลมทั้งสองข้าง
หรือถ้าถามตอบตรงข้ามกับกันว่า
มันก็แบ่งเป็นส่วนว่าปอดรอฟื้นตัวจากการที่เขาสำลักเลือดทั้งสองข้าง
สมองรอให้ยุบบวมก็ใช้ยาช่วยนะครับ
ปรับเปลี่ยนเกลือแร่อย่าให้มันผิดปกตินะครับ
ส่วนเรื่องเลือดออกตอนนี้เราก็ได้แต่เฝ้าระวัง
ดูเจาะดูปริมาณความเข้มข้นของเลือด
ถ้าเมื่อไหร่มีลักษณะสัญญาณว่ามันตกลงไปเราก็จะได้หา
บางครั้งเลือดพอมันหยุดออกเนี่ยมันจะไม่เห็นร่องรอยก็มีครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นช่วงการแถลงในช่วงวันแรก
ตอนน้องยังอยู่แต่ว่าก็คุณหมอก็ออกมาบอกว่าอาการเป็นแบบไหนนะคะ

ซึ่งมันก็มีอยู่หลายจุดถ้าย้อนกลับไปอ่านข่าว
ต้องเริ่มตั้งแต่เลือดออกใช่ไหมคะ
เลือดออกปากจมูกแล้วก็มีผลต่อการหายใจ
อย่างที่อาจารย์บอกเลยเรียนทวนก็คือว่า
คือเมื่อมีเลือดออกแล้วลงไปที่ทางเดินหายใจ
เลือดที่ลงไปก็คือสิ่งที่ไปอุดทางเดินหายใจ

คือลงไปอุดด้วยแล้วก็ทำให้หลอดลมเนี่ยตีบด้วย
เพราะว่าหลอดลมนี่จะมีหน้าที่จริงคือไม่ให้สิ่งแปลกปลอมลงไป

มันก็จะหายใจไม่ได้ก็จะตีบอยู่อย่างนั้น
ทีนี้ สิ่งที่ดูยากที่ผ่านมาคือว่าตกลงเลือดออกจากตรงไหน
ใช่แต่ว่าคือในการทำแพทย์คงจะเดาถูก

ผมก็ต้องออกจากทางข้างหลังจมูกเพราะว่ามันลงไปจะหลอดลมได้ แต่ตำแหน่งไหนเป็นหรือเกิดจากอะไรเนี่ยเขาจะยัง
ไม่ทราบอาจจะหรือว่าถ้าทราบคือเหมือนกับว่าเราส่องเข้าไป

เราก็อาจจะใช้วิธีการเอากล้องหลอด

แล้วก็บอกว่าเออน่าจะออกจากตำแหน่งแถวนี้แหละ
อืมเอ๊ะเอ่อถ้าสมมุติเลือดออกที่

อาจารย์คะถ้าเลือดไปไปอุด ทางเดินหายใจ
แล้วมีผลให้แบบเลือดออกจมูกออกปาก

คือตำแหน่งที่อยู่ในในนี้ของของนี่ของของคุณน้ำตาลนี่นะฮะ

ถ้าถามว่าออกจากที่อื่นได้ไหมก็ออกได้อยู่เหมือนกัน

มีจุดที่ไหนที่จะมีความเนื้อเยื่อผิดปกติ
ที่จะให้มีเลือดออกมาได้
ที่เบิร์นรอยโรคที่ว่าที่เขาเห็นเนี่ยมัน

มันจะยุ่ยง่ายมันจะแตกง่ายมันจะไม่เลือดออกง่าย
คือเวลาเวลาที่บอกว่าเป็นวรรณโรคหลังโพรงจมูกเนี่ย

มันจะทำให้ให้ตรงหลังโพงจมูกน้องเป็นยังไงคะ คือ

คือเป็นวัณโรคปั๊บเนี่ยวรรณโรคที่ลำโพงจมูก

บวมอะไรขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็นก้อนๆเป็นเนื้อๆที่ที่เขาบอกว่า
มีเห็นดุลสีเนี่ยเนื้อมันจะเป็นปกติ
คืออาจจะแดงกว่าหรือม่วงกว่าธรรมดา

แต่ว่าอาจจะเป็นเนื้องอกเป็นอะไรบางอย่างซึ่งไม่แน่ใจ

แต่อันนี้จุดนี้เป็นจุดที่เข้าใจว่า

ถ้าที่ดูรายงานของพวกที่เป็นวรรณโรคเนี่ย
มักจะมีอาการนำคือว่าเลือดออกง่ายมันแตกง่าย

ซึ่งอาการอาการหลังโพรงจมูกเนี่ย
มันจะไม่ปรากฏออกภายนอกร่างกาย

คือจริงถ้าอยู่เฉยโดยที่ไม่ไปทำอะไรเลย
ก็จะไม่มีอาการอะไรเลยก็จะไม่ทราบ

จนกระทั่งไปอุดรูอะไรบางอย่าง

แต่ถ้าหากว่าเขาให้โตช้าๆช้าๆหรือไม่เป็นปื้นอยู่ในใน

ไม่รู้ไม่ทราบฮะมันเป็นระยะที่แรกเริ่มมากทีเดียว ค่ะ
อาจารย์อาจารย์มีภาพมาให้ทางทีมงานเราหนึ่ง
จริงๆมีหลายภาพนะคะเราขอเลือกแค่หนึ่งภาพนะคะ ภาพภาพไม่น่าตก ตัวอย่างดูเฉยๆ
เผื่อคุณผู้ชมนั่งทานอาหารอยู่ภาพไม่น่าตกใจคือจะเป็นเหมือนคนจมูกบวมแดงๆหน่อยนะคะคล้ายๆเหมือนเป็นสิวที่ปลายจมูก

มันอาจจะบอกได้ว่าเวลาคนติดเชื้อวรรณโรคเนี่ย
บริเวณนั้นมันเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราลองดึงภาพให้ดูนะคะ
คือภาพที่อาจารย์นำมาให้ดูเนี่ยคือแปลว่ามันมันเป็นอาการจากภายในหรือเป็นวัณโรคที่
เป็นวรรณโรคที่ตรงข้างนอกที่เห็นชัดๆที่ตรงจมูกเลย
นะแล้วก็เห็นจะว่าเป็นเขาเรียกว่ามีแกนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า granuloma
อันนี้คือรูปจมูกนะคะคุณผู้ชมอาจารย์เท่ากับว่าในภาพนี้
คนที่เป็นเนี่ย จุดกำเนิดของโรคอยู่ในจมูกหรืออยู่ผิว

อยู่ในแต่ว่าอยู่อาจจะอยู่แบบปลายจมูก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

เลือดจะออกง่ายแต่ข้างนอกนี่เราต้องไปดูอีกทีจากภาพจริงๆ

แต่ว่าอาจจะมีเห็นที่มันหนาตัวขึ้นมีสีผิดปกติ
แต่ลักษณะคือที่จะเห็นคือมันมีอาการอักเสบบวมแดง
แล้วก็มันจะออกง่ายไปง่ายนั่นแหละฮะ

ไม่ใช่จุดเดียวกับที่น้องน้ำตาลเป็นนะคะ

ถ้ามันจะให้เห็นออกมาข้างนอกมันเป็นแบบไหน
ก็คือจะเป็นจุด เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเลือดจะออกง่าย
ทีนี้อาจารย์คะถ้าสมมุติเราไล่เรียงของน้องมา
แบบเลือดออกปากจมูกหายใจไม่ออกหมดสติ

แต่ว่าเขาไปเกิดจุดที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
คืออาการของน้องน้ำตาลเนี่ย
ถ้าหากว่าเราจะไม่ คือมันไม่ได้มันไม่ได้มีอาการที่บอกว่าเชื้อคือวัณโรค

แล้วก็ทำให้การหายใจล้มเหลว
ไม่สามารถที่จะมีออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมองได้

เช่นว่าสมมุติเราเราจะไปแกล้งใครอย่างนี้นะฮะ
เอาเทน้ำเทไปข้างในปากเยอะๆให้มันสำลักมาเลย
ก็เพื่อก็จะเกิดอาการอย่างเดียวกัน
นี่บังเอิญของของเขาเบอร์เป็นเรื่องของวรรณโรคข้างหลัง

แล้วถ้าเลือดนี้ออกมาก็เข้าไปในหลอดลมพอดี

ก็เลยทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องการหายใจ
ออกซิเจนไม่เข้าไปที่สมอง

ก็เลยกลายเป็นต้องกู้ทั้งการเต้นของหัวใจ

แล้วก็ช่วยแก้เรื่องสมองด้วยว่า

พอบวมเข้ามันก็ต้องจะไปกดกับ ก้านสมอง

อันนี้ก็ต้องค่อยๆประคับประคองโดยใช้ยาช่วยอย่างที่

คุณหมอคะที่เราเห็นมีการอธิบายในอาการน้องช่วงแรก
ก็คือจริงแล้วมันเป็นชุดเดียวที่ออกอาการ
กับเรื่องของระบบทางเดินหายใจทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ส่วนที่ขึ้นไปถึงสมองก็เพราะว่าออกซิเจนที่มันต้องผ่าน ถูกต้องเลยฮะ

มันไม่ขึ้นไปที่สมอง ก็เลยมีอาการที่สมองด้วย ไม่ขึ้นสมองไม่มีออกซิ นั่นคืออาการหลักของเขาคืออาการที่หนึ่งอยู่ดีปุ๊บปับเหมือนกับถูกบีบคอไปผูกหลอด
หลอดลมไม่หายใจเลยเนี่ยคืออาการอย่างนี้เลยแต่มันจะเกิดจากเหตุอะไรก็ได้ดังนั้นก็ค่ะ
ว่าเออไม่เอาละไม่มีอะไรมาเนี่ยฉันก็ทำงานไม่ไหว เพราะว่าการที่
หรือว่ามีการเน้นตลอดเนี่ยคือคือก็ทั้งชุดของระบบทางเดินหายใจทั้งหมดเลย
ปอด หัวใจ ใช่
ใช่ซึ่งพวกนี้เราทราบดีว่าถ้าสมมุติอยู่ดี
แล้วไม่มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนอะไรในปอดเลยนี่นะ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนี่ก็เรียกว่าสมองเสมอ

เพราะฉะนั้นจะเป็นเลือดจะเป็นกรดมาก

เพราะฉะนั้นของน้ำตาลเนี่ยอธิบายได้ชัดเจนมากขึ้นเลย
พอบอกว่าโรคที่เป็นเป็นโรคอะไร

ก็จะอธิบายได้ทั้งชุดของอาการน้องเลย

คำถามปิดท้ายช่วงนี้ก่อนนะคะอาจารย์ช่วงหน้าเราคุยกันต่อ

เป็นตรงไหน ก็รักษา ได้ ทั้งหมดก็รักษาได้ แน่นอน

ต้องทราบเท่านั้นแหละว่าใช่วัณโรคหรือไม่
เพราะว่าวรรณโรคเนี่ยมันเป็นโรคที่เรียนแบบ
แล้วก็อะไรต่ออะไรได้หลายต่อหลายอย่าง
เป็นโรคที่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา อาการเหมือนโรคอื่น

ว่าต้องไปตรวจดูเพราะว่าการรักษาด้วยวัณโรคนี่

เพราะฉะนั้นถึงต้องใช้เวลาตรวจแล้วก็ให้มันชัดเจนด้วย
อาจารย์ปกติแล้วอะค่ะ
ในกรณีของวรรณโรคหลังโพรงจมูกอย่างที่น้องเป็นเนี่ย

ที่จริงของน้องน้ำตาลนี่ต้องถือว่าโชคเป็นดี

ถ้าเราไปดูที่มีรายงานนี่นะสามสิบกว่ารายนี่นะ
ส่วนมากก็เลือดออกง่ายมีเลือดออกจมูกอะไรนี่นะ
แต่เขาเจอแล้วเขาก็รักษาแล้วก็หาย
แต่บังเอิญของน้องน้ำตาลนี่โชคไม่ดีอย่าง

และเบอร์จังหวะนั้นก็อาจจะพูดเรื่องบางอย่าง

อันนี้เป็นจังหวัดขั้นที่สองถึงบอกว่า
ของน้ำตาเนี่ยต้องมีหนึ่งเลือดออก

ทำไมเลือดออกแต่มันเลือดออกต้องออกเยอะพอสมควร

สำลักซึ่งมันอยู่ตามตำแหน่งที่สามารถจะลงไปในหลอดลมได้เยอะ

ผมถึงบอกว่าประโยคของคุณน้องน้ำตาที่คุณแม่บอกว่า
ผู้สุดท้ายคือมีเลือดออกทางปากและจมูก

แต่น่าอาจจะเครียดนิดนึงเพราะว่าหายใจไม่ได้เลยนะ
พูดไม่ได้ด้วยแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะหมดสติไป
เพราะออกซิเจนไม่พอที่ขึ้นไปเลี้ยงสมอง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวให้ฟังอีกครั้งถึงคำอธิบาย
หลังจากที่มีการตรวจพบแล้วว่าตกลงน้องเป็นอะไรเป็นที่ไหนนะคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเอาง่ายเราก็ต้องรู้ค่ะ
เราก็ต้องรู้ว่าถ้ามีอาการแบบใดแบบหนึ่ง
ให้สงสัยวรรณโรคเผื่อไว้ด้วยเพราะเน้นก่อนยังไม่ได้หายไปไหน
เกิดกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าไม่ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง

ผลชิ้นเนื้อออกมามีลักษณะที่เข้าได้กับวัณโรค

มีส่วนบางส่วนของเซลล์มีส่วนบางส่วนของเนื้อเยื่อเนื้อสัตว์ทำนองแบบนั้น
ในการตรวจชิ้นเนื้อนั้นไม่พบเชื้อ ไม่พบเชื้อวัณโรคนะครับ
แต่หมายความว่าลักษณะของการตรวจอย่างหนึ่ง

เป็นกรณีที่ไม่ปกติจริงๆเป็นกรณีที่ เจอน้อยมากๆอาจจะเป็นว่าเผอิญตรงตำแหน่งที่เป็นรอยโรคตรงนั้นด้านหลังมีเส้นเลือดอยู่มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดมีเลือดออก อาจารย์วัณโรคนี่ ตอนเด็กเราฉีดวัคซีนกันวัณโรคด้วยไหมคะ เราเกิดมาก็ถูกฉีดได้
ครับที่ต้นแขนซ้ายท่านท่านผู้ฟังลองดูท่านผู้ชม

มันจะอยู่ในเม็ดเลือดขาวคอยกระตุ้นให้เรามีภูมิคุ้มกันอยู่พอสมควรนะ
แต่ว่ามันจะกันวัณโรคได้
เปล่ามันยังได้ไม่ค่อยดีมากนักไม่ค่อยดีมากนัก
ตกลงถ้าสมมุติถามว่าเนี่ยอย่างสมมุติเราดูข่าว
แล้ววรรณโรคจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่เราจะเดินไปโรงพยาบาลแล้วบอก
ผมขอฉีด ฉีดอีกฉีดอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าเราถือว่าฉีดครั้งเดียวเนี่ยพอเลย
เนื่องจากว่าเข้าใจว่าในตัวเราเองก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่พอสมควร

ที่ผมบอกว่า ไม่ทั้งเราไม่ได้ฉีดตรงนี้
บางคนอาจจะมีเชื้อวัณโรคจริงๆอยู่ในตัวแล้วก็ได้
ไม่มากแต่ว่าถูกคุมอยู่โดย

เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปฉีดกระตุ้นอะไรกันนะไม่ต้อง
คือโดยหลักแล้วอันนี้ถ้าผิดอาจารย์แก้นะคะ
คือโดยหลักแล้วคือในร่างกายเรามันมีเชื้อโรคอยู่แล้ว
เพียงแต่ภูมิคุ้มกันเราก็สู้กับมันอยู่
คุมอยู่ชนะอยู่อ่าชนะอยู่
แต่เมื่อไหร่ที่มีอาการของโรคต่างขึ้นมานั่นน่ะ

ถูกต้องภูมิต้านทานเราแพ้แล้ว อ่อนแอ อ่า เราก็

ถูกต้อง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราดูข่าวน้องนะคะ
แล้วเราแบบกังวลเดินไปโรงพยาบาลขอฉีดเพื่อการวรรณโรค

ถ้าจะถ้าจะเดินไปโรงพยาบาลเนี่ยฮะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดีกว่า
ง่ายกว่า เป็นได้ง่ายกว่า ง่ายกว่า แล้วก็ตรงกว่าด้วยฮะแต่วัคซีนตัวนี้ไม่ต้องฉีดแล้วนะครับ
เพราะว่าฉีดตั้งแต่แรกแรกเกิดเลยครับครั้งเดียวก็พอ
อาจารย์อาการเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นรายการ
คือยังไงบ้างนะคะไอไอนาน
คืออาการของวรรณโรคเนี่ยมันจะประกอบด้วยสองส่วนใหญ่

อ่อนเพลียมีไข้ตอนบ่ายเบื่ออาหาร
น้ำหนักลดไป สองสาม กิโล

อันนี้คืออาการของปฏิกิริยาอักเสบของร่างกายนี่แหละ
ที่ต่อสู้กับเชื้อวรรณโรคเวลาที่มันมีเชื้อมากขึ้น

สู้เสร็จแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อาการก็จะแทงไปอย่างนี้
คราวนี้อาการที่สองคืออาการเฉพาะที่
เฉพาะที่คือเกิดขึ้นตรงไหนก็จะมีอาการตรงนั้น เช่น ค่ะ
บอกว่าร้อยละแปดสิบห้าอยู่ในปอด

เขาออกขับเสมหะเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มไอ
ไอเป็นเลือดไอมีเสมหะ
เสมหะบางคนก็เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื้อรังเป็นมานานเกินสองสัปดาห์

ที่ถ้ามันเกิดเป็นที่ตรงต่อมน้ำเหลืองที่คอ

บวกมีก้อนที่ตรง เจ็บๆนิดๆหน่อยๆตรงที่คอนี่นะ

เม็ดต้องใหญ่ไหมอาจารย์ เม็ดเม็ดเนี่ยมันต้องใหญ่
เส้นผ่าศูนย์กลางอาจจะประมาณถึงขนาดเกือบหนึ่งเซนก็ได้

แล้วแต่ว่าไปโผล่ที่ไหนก็มีอาการอยู่ตรงนั้น
คืออย่างเวลาคำตรงคอแล้วเจอเม็ดเนี่ยคือ

ถูกต้องแต่ต้องบวกกับชุดที่อาจารย์บอกว่ามันมีชุดอันอื่นอีก

เขาบอกปฏิกิริยาของร่างกายเช้าๆคืออย่างนี้

เขาบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนเกี่ยวกับไอ้พวกฮอร์โมนอะไรบางอย่าง

ตอนเช้าเนี่ยทำให้ร่างกายสบายไม่ค่อยมีไข้

อันนี้เป็นเรื่องของขบวนร่างกายในการปรับตัวของตัวเอง
แต่ที่บอกว่าไข้มาช่วงบ่ายอันนี้เป็นอาการ
เป็นอาการบ่าย ของวรรณโรคเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่วรรณโรคอาการอย่างอื่นด้วยก็มีเหมือนกันนะ

สะสมของเสียเยอะมากขึ้นคุณก็จะรู้สึกเพลียๆตอนบ่าย
แล้วตอนบ่ายก็มีปฏิกิริยามีไข้ต่ำๆ

คือเวลามีอาการผิดปกติอะไรของร่างกายก็แล้วแต่

ร่างกายสู้ไม่ไหวแล้วไปหาหมอก่อนบางทีมันอาจจะใช่หรือไม่ใช่วรรณโรคก็ได้อย่างนี้ได้ไหมคะ
ให้หายนะแล้วกินไม่ได้อะไรเนี่ยน้ำหนักลดไป สองสาม กิโลอย่างเงี้ย
ควรจะไปตรวจแล้วเพราะมันมีได้หลายโรคมากอาจจะไม่ใช่ว่า
คนสูงอายุคือเหมือนก็เบื่ออาหารเลย
มันมีมะเร็งก็ได้อะไรคือพวกนี้
ถ้าหากว่าอันนี้คืออาการทั่วไป
ซึ่งเราต้องไปหาดูว่ามีตำแหน่งไหนไหม

ไม่งั้นเราก็ต้องไปทำโอ้โหตัวตั้งแต่
สมองเสมออะไรแม่งลงทั้งตัวหมด

หรือว่าสังเกตตัวเองถ้าสักสอง

ไปหาหมออย่าเพิ่งกังวลไปเอง

อย่างนี้สรุปอย่างนี้ถูกไหมคะ ก็เป็นไปได้เป็นได้

อย่างเงี้ยมันถ้าผิดปกติก็ควรจะรีบไปหาดู

คิดไม่ออกแล้วทำอะไรบ้างผมไม่ต้องหาคนช่วยแล้ว
ขอสุดท้ายมาเจาะจงเรื่องกรณีของน้ำตาลนะคะ

ถ้าสมมุติเผชิญลักษณะแบบนั้นเนี่ย
สิ่งที่จะเรียกว่าปฐมพยาบาลได้
เฉพาะหน้าทำอะไรได้บ้างไหมคะอาจารย์

แรงอะไรนะนอกจากคุณไม่ไม่เห็นเรื่องมันเป็นลมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

ปริมาณเลือดมันออกมากจนกระทั่งน้อยไป
ทีนี้ในกรณีที่ออกปุ๊บสักพักหนึ่ง
เห็นเขาเริ่มหน้ามืดเขียวเป็นลมแรงไปเลย

คือเหมือนกับคำสำลักอาหารสิ่งแปลกปลอมลงไปในหลอดลม

ทางแรกที่เป็นไปได้คือเขาไอได้ไหม
ออก มาให้ได้ใช่ ถ้าไอไม่ได้อีกรอบสองต้องไปช่วยแล้วก็แล้วแต่เด็กหรือผู้ใหญ่นะบางทีเด็ก ออกมาค่ะ

แต่ของผู้ใหญ่เนี่ยบางทีก็บอกให้วิธีการนี้คือ

แล้วก็รัดเข้าไปที่บริเวณใต้นี่ฮะใต้ชายโครง
ใต้ชายโครง แล้วก็ดันขึ้นมาข้างบนดันขึ้นมาข้างบน
ก็ลึกๆแล้วก็ดันขึ้นมาข้างบนเพื่อให้ปอดนี่คล้ายๆว่าไอออกมาไอออกมาให้ได้
คือเหมือนกับดันเพื่อให้สวนให้สวนออกมา คือเป้าหมาย ค่ะ เป้าหมายไม่ว่าจะให้ไอ ถูกต้อง ทำได้ตอนนั้น
ให้คว่ำแล้วตบหลังหรือว่าให้รัดจากด้านหลังแล้วก็แบบกระแทกขึ้นมาเนี่ยนะคะ
คือเพื่อให้สิ่งที่อุดตันหลอดลมออกมา

แต่อันนี้ก็เหมือนจะต้องฝึกไหมอาจารย์คะ?
ก็ต้องฝึกนิด หน่อยนะ นิดหน่อย ฝึกนิดหน่อย ฝึกนิดหน่อยแต่ก็ก็ไม่น่าจะยา การวางมือการใช้น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย

ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนี่คือเฉพาะหน้าเฉพาะที่

เช่นสำลักอาหารทันทีต้องก็ช่วยก็ทำไปที่ทำได้
ค่ะหลังจากที่ชมรายการเราขอขอคุณผู้ชมบวก
บวกขออนุญาตให้คุณผู้ชมแต่คนบวกเข้าไปหาวิธีการ
ทำยังไงให้คนที่สำลักหรือหลอดลมถูกอุดตันเนี่ย
ช่วยเหลือลองไปหาบวกเอาดูนะ

ค่ะอาจารย์คะวันนี้มีความรู้เยอะเลย
คือเราก็ต้องระวังตัวนั่นแหละนะคะ
แล้วก็อะไรที่ทำได้ตอนประถมพยาบาลก็ทำ

มากมายแต่ว่าไม่ใช่ร่างกายเราไม่สู้
สู้ ไหวไม่ไหวเราต้องช่วยร่างกายเราด้วย วันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สู้ ถูกต้อง

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งแล้วก็ขอบคุณที่อย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นวิทยาทานของสังคมนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ